แซะริมจอวันนี้ พาไปเกาะขอบรั้วมุดเข้าครัวพี่โดมปกรณ์ลำกันหน่อยจ้า
เนี่ยพ่อหล่อขั้นเทพของเราเขาขานรับนโยบาย อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
จับตะหลิวควงกระทะคว้าสากวางครก ปรุงเมนูต้านโควิดเสิร์ฟศรีภรรยาด้วยนี่เลย แกงเลียง
หาข้อมูลมาดี ทั้งผักเอ่ยสมุนไพรเอ่ยมันมีประโยชน์ช่วยป้องกันโรคทั้งนั้น
โอ้โหมันมีทั้งกระชายมันมีทั้งพริกไทยมันมีทั้ง

วันนี้เราโขลกพริกไทยกับพริกขี้หนูนะ
โอ้โหไม่ กระชาย
ก็มาค่ะ ท่ามกลางสายฝนกระ
ต้านโควิดครับต้านโควิดนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ
ดูแลดีเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนขนาดเนี้ย
น่าอิจฉาน้องเมทัลซะจริงๆ
นี่ขอแค่อย่ามัวแต่เข้าครัวทำกับข้าว
จนลืมทำการบ้านนะคะพี่โดม
แฟนเขาอยากเห็นเมทันโดมจูเนียจะแย่อยู่แล้วล่ะค่ะ